เมื่อวานนี้มีเรื่องระทึกเกิดขึ้นชวนขวัญภาวะด้วย

จะเข้าไปช่วยก็ไม่กล้าเพราะไม่แน่ใจว่า

ยืนตามคำอธิบายยืนเลือกซื้อของดีล้มพัวไปเลยฮะ

เหตุการณ์นี้ร้านสะดวกซื้อสาขางามวงวาน ห้าสิบสาม
ตุจักรผู้ชายคนนี้อายุเกือบจะหลักห้าแล้ว

ช่วงที่ซื้อของแล้วนะหยิบของแล้วนะ
กำลังจะมาจ่ายเงินซื้อยาลดกรดในกระเพาะอาหาร
เกิดอาการแน่นแน่นหน้าอกฮะพอลงไปเหมือน

จากนั้นมาไม่กระดิกเนื้อกระดิกตัวอีกเลย
พนักงานก็พยายามจะเข้าไปช่วยนะครับสุดท้ายแล้วเสียชีวิตฮะ

ภาวะเพราะอะไรไม่แน่ใจว่าเขาติดโควิดตายหรือเปล่า
แม้จะมีรายงานว่าเขาชื่อคุณจตุรพัฒน์นะฮะ
แม้จะมีรายงานว่าผู้เสียชีวิตชื่อคุณจตุรพัฒน์

ก็ไม่ไว้ใจเลยไม่แน่ใจว่าการเสียชีวิตครั้งนี้
เกิดจากเรื่องของหัวใจเรื่องของเส้นเลือด
หรือเกิดจากเรื่องของสถานการณ์โควิดกันแน่
มีการพยายามที่จะดูแลกันไกลอยู่นะฮะ

นี่เหตุแรกอยู่ดีล้มปุ๊บเสียชีวิตเลย

อยู่ในครัวนะก็กำลังหยิบกระทะอยู่ดี
ดูหยิบกระทะอยู่ดี

พี่เขาไม่เห็นอะ ไม่เห็นหันพอดีอย่าไปโทษเขานะ

คือเอียงตัวออกมาพอดีแล้วหันไปที
อ้าวเฮ้ยน้องหายน้องผู้ชายหายหาย

ไม่รู้ดิมันคุยโทรศัพท์อยู่ก็ไม่แน่ใจ

แล้วจากนั้นก็เรียกเรียกจนกระทั่งสติเนี่ยกลับมาอีกที

ปลอดภัย ปลอดภัยฮะแล้วเบื้องต้นเกิดจากอะไรกันแน่ยังตอบไม่ได้ว่าทำไมอยู่ดีปลอดภัยโอ้
ถึงมีอาการวูบแบบนี้แต่หลายคนบอกเออมันก็น่าห่วง
อยู่ดีมีวูบตายอยู่ดีก็มีวูบแล้วก็ฟื้นกลับมาอีกที

แต่เกิดจากความหวาดภาวะที่เกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิดฮะ
นี่ถ้าใครมีโรคประจำตัวช่วงนี้ออกจากบ้านนะ
กินยาไปก่อนหรือพกยาไปด้วยนะ
เพราะถ้าท่านวูบในที่สาธารณะตอนนี้

ใช่คนจะไปช่วยเขาก็คิดเยอะแล้วมันจะช้า
ใช่ฮะดูตัวเลขการฉีดวัคซีนนะครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบหกเป็นตัวเลขของยี่สิบสี่กรกฎาคม

แสนสองเอง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันยี่สิบหก โดสนะฮะ
นี่คือตัวเลขของ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ตัวเลขภาพรวมบ้านเราประเทศไทย สิบหกยัง
ฮะยังอีกนิดนึงสิบห้าล้านแปดแสน
กว่ายังไม่ถึงสิบหกล้านนะครับ
แรก สิบสอง ล้าน เข็มสอง สามล้านหกนะครับ
เป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านโดสของลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชา
เหลือเพียงว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วันเท่านั้น
ส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านต่อไปนะครับ